ทาหรณ์อันนี้ อันนี้ลุงได้เปล่าอะ เท่าไหร่อะ ลองดู ลองดูอาการก่อน ลุงขนาดนี้ลุง ไหวไหวก็จอดก็จอด จอดจอดจอด รถมาปุ่นนะ
โอ้เรียกไม่ทันแล้วรีบช่วยกันหน่อย
ก็เรียกมาตั้งแต่ไกลแล้วอะพี่เบิร์ตแต่สะบัดขนาดนี้
โค้งพอดีเลย โอ้ยลงไปนู่นเลยอะค่ะนี่แหละคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะกล้องจากคันหลังเนี่ย
คือเก็บภาพเอาไว้ได้ก็เห็นหมดตั้งแต่จังหวะสายแบบนี้
มันแปลกแล้วแปลกแล้วไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ก็ขี่ในชุมชนถนนเขาเขียนป้ายมีป้ายว่าแบบห้ามขับเร็วใช่ไหมล่ะ
จังหวะโค้งแบบนี้นี่ก็หวาดเสียวทุกช็อตเลยเหมือนกันนะ
สำหรับคนที่ขับรถตามขี่รถตามเนี่ย
แล้วท้ายที่สุดลงไปจริงค่ะ
คนที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ยช่างโอช่างโอเนี่ยเป็นช่างสักลายนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหนี่นี่โอ้โห
ตอนไปดูคุณลุงในพงเนี่ยพงหญ้าอยู่ข้างทางแบบนี้
นี่คือถนนเข้าอำเภอเด่นชัยที่แพร่ค่ะ
ช่างโอเนี่ยก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์แหละจะเข้าตัวเมืองเจอ
จำได้เลยลุงอยู่หมู่บ้านใกล้กันแต่ก็ไม่ได้รู้จักชื่อ
แต่เห็นจังหวะสายแล้วไม่ค่อยดี
สายไปสายมาเหมือนงูเลื้อยตะโกนนะลุงลุง

ลุงลุงพยายามขี่ต่อไปเรื่อยยังฝืนไง

แล้วรู้ป่ะพี่ เนี่ยอาการของลุงกระดูกคอร้าวเลยนะ ว่า
ลงไปแบบนี้อะโห
หลังจากนี้นี่นะกระดูกคอนี่นะเป็นห่วงนะ
ถ้าเกิดว่าเมาอะนอนพักอยู่ก่อน
อย่าเพิ่งมาขี่แบบนี้อันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงนะ
งั้นเดี๋ยวยาวไงต่อให้ส่างแล้วก็จริงแล้วกระดูกคอ
มันต้องใช้เวลาเลยแหละ ครับ